คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญมาก

ล่าสุดในมูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทแล้วนะคะ
ดูดเงินจากบัตรเครดิตจากบัตรเดบิตเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้เสียหายมากยิ่งขึ้นเรื่อย
ดังนั้นวันนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าวิธีการป้องกันตัวเอง

แต่คุณผู้ชมก็ถามมาตั้งแต่ต้นเนอะบอกว่าจริงมันควรจะป้องกันตั้งแต่ต้นทาง

แต่อย่างไรก็ตามเราก็ป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ
มาดูเรื่องนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงหรือเราเรียกกันสั้นว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้
ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหาย
จากบัตรเดบิตที่โดนมิจฉาชีพดูดเงินไปเนี่ยนะ สี่พันแปดร้อย ราย
บัตรเครดิต ห้าพันแปดร้อย ราย รวมมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ
มิจฉาชีพเป็นใคร ก็มีทั้งคนไทย มีทั้งชาวต่างชาตินะคะ
คือเอาข้อมูลส่วนบุคคลของบัตรเครดิตและบัตรเดบิต
ไปใช้ตัดเงินจากบัญชีธนาคารตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีนี้ค่ะ
เริ่มก่อเหตุตั้งแต่กรกฎาคมแล้ว
มิจฉาชีพจะเอาข้อมูลที่ผู้เสียหายกรอกไว้ในระบบออนไลน์
ไปใช้เป็นข้อมูลตัดเงินทั้งจากบัตรเดบิตและจากบัตรเครดิตนะคะ
บางกรณีก็เอาข้อมูลของผู้เสียหายมาจากการซื้อไอเทมเกมออนไลน์
หรือการที่มีการเติมบัตรเติมเงินเติมเกมลักษณะแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้แหละมันเป็นช่องโหวของมิจฉาชีพกลุ่มนี้
ที่ผ่านมามีผู้เสียหายถูกตัดเงินจากบัญชีธนาคารอัตโนมัติ
เฉลี่ย สามสิบเจ็ด บาทต่อวินาที
ด้วยความที่บางทีเงินที่ถูกตัดไปมันน้อย
คนก็ไม่ทันสังเกตไม่ทันรู้ตัว

แล้วหลายคนที่ตกเป็นผู้เสียหายมูลค่าความเสียหายมันเลยเยอะ
ก็มีหลากหลายช่องทางที่ที่เข้ามาเพื่อที่จะหลอก เยอะ

เพราะว่าเขาไม่ได้หวังที่จะให้ตังค์คุณ
แต่เขาหวังที่จะได้เอกสารของคุณ
ไม่ว่าจะเป็นไอดีการ์ดชื่อคุณชื่อกี่เสียภาษาอังกฤษคุณเขียนยังไง
แล้วบัตรประชาชนคุณคืออะไรบัตรอันนี้คืออะไรเนี่ยพวกนี้
ยกตัวอย่างง่ายเลยซึ่งซึ่งพอดีพี่ชายของของของผมเนี่ย
เป็นผู้การนเก้า นะครับ ที่สนหนองแขมโดนเจ็ดร้อยครั้ง
โดนดูดเงินไปเจ็ดร้อยครั้งเออโดนโอนเงินออกไปเนี่ยในจากบัตรเนี่ย
โดยใช้เป็นว่าวินาทีต่อวินาที สามสิบเจ็ด บาท สามสิบเจ็ด บาท สามสิบเจ็ด บาท
คือมันมันเป็นลักษณะค่อยเอาออกไป
มันเป็นลักษณะค่อยเอาออกไปเงินจำนวนไม่มาก
ไม่ควรผูกบัญชีธนาคารกับแอปพลิเคชันซื้อสินค้า
ออนไลน์ ไม่ควรกดรับลิงก์ที่ส่งมาในมือถือหรือผ่านระบบออนไลน์ต่างๆ เพราะอาจจะมีการแอบอ้าง หลอกเอาข้อมูลของผู้เสียหาย
เพื่อดูเส้นทางการเงินด้วยนะคะเนี่ยเปลี่ยนรหัสบัตรอะไรบ่อยด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์กันเอาไว้เนี่ยสิบหกราย
มูลค่าความเสียหายหลักแสนแล้วก็มีผู้เสียหายทั่วประเทศเลยนะคะทั่วประเทศเลยเป็นหลักหมื่นผู้เสียหาย
ผู้เสียหายที่ถูกหักเงินจากบัญชีไปแจ้งได้ที่ธนาคารผู้ออกบัตรนะคะหรือไปที่โรงพักในพื้นที่ก็ได้นะคะ
และเจ้าหน้าที่จะส่งข้อมูลให้ตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในประการแรกกรณีที่ท่านใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์
ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรต่างก็ตาม
เมื่อได้รับมาได้รับจากธนาคารผู้ออกบัตรแล้ว
ก็ควรที่จะเปลี่ยนรหัสโดยทันที
แล้วก็ควรจะเก็บรหัสไว้เป็นความลับ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้
ก็ควรจะมีการเปลี่ยนรหัส ทุกๆระยะทุกสามเดือนหกเดือน
คือในส่วนของธนาคารเองเขาก็ออกมายืนยันว่า

เขาก็จะคืนเงินให้ก็จะไม่หักเงินอะไรอย่างนี้

ก็แจ้งไปที่ธนาคารของบัตรเครดิตนั้น
เขาก็จะอายัดเอาไว้ในส่วนเงินตรงนั้น

ใช่ฮะแต่ทีนี้ตอนนี้มันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
บรรดาพวกมิจฉาชีพที่ไปได้เบอร์เรามา
ไปได้เบอร์เรามาแล้วก็โทรมาหา
แล้วมันมาแบบหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ
เพลงดังก็เยอะโอ้โหเห็นหน้าจำได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ พี่ต้อมปัจจุบันอายุห้าสิบห้า
ต้อมเนี่ยได้โพสต์เตือนภัยนะครับ
พร้อมกับบันทึกประจำวันที่ไปแจ้งความไว้ที่สอนอรัฐพร้าว
เจอแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยโทรมาแอบอ้างหลอกลวงเหมือนกัน
ท่านผู้ชมจะได้ระวังกันด้วยนะฮะแต่เหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ย
ผมจำได้ว่าเราก็เคยเล่าข่าวไปครั้งหนึ่ง ค่ะ
พวกนี้ทำแบบโอ้โหให้มันดูเนียนเหมือนกับว่า
จะเจอแบบของจริงแน่แน่ฮะพี่ต้อมบอกว่ามีแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ย
ไม่รู้ได้เบอร์พี่ต้อมมาจากไหนนะโทรมาแล้วแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทส่งพัสดุแห่งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าพัสดุของคุณเนี่ยโดนตีกลับมานะ
ในชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้อมเรนโบ ค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยนะฮะพีรพงศ์พลชนะนะครับ
แล้วก็บอกว่าแต่มันคือพัสดุผิดกฎหมาย
คนที่แอบอ้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาชื่อ โพวินันหุ้นแสงจันทร์
ถ้าท่านไม่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็รีบไปหาตำรวจ
ว่าชี้แจงอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่พี่ต้อมบอกเขาแอบอ้างว่าชื่อนี้
โทรมาเนี่ย ภรรยาพี่ต้อมรับนะแล้วบอกว่า
พัสดุเนี่ยมันเป็นพัสดุผิดกฎหมาย จะส่งไปที่จีนที่ปักกิ่ง
รายละเอียดวันเวลาที่ส่งเนี่ยออกจากเชียงใหม่เมื่อหนึ่งตุลาคม
เลขพัสดุเท่านี้เท่านี้ชื่อคนรับปลายทางแบบนี้แบบนี้
แล้วบอกว่าพัสดุในกล่องเนี่ยนะมีพาสปอร์ตสิบสี่เล่ม
มี เอ ที เอ็ม สิบใบมีเสื้อผ้าอีกห้าชุดมันผิดกฎหมายนะคุณ นี่ฮะ อืม
หลังจากนั้นเหมือนกับพวกคอร์เซนเตอร์นะมันก็เซ็ต
เซ็ตให้แบบว่าเดี๋ยวเราต่อสายให้คุณไปคุยกับตำรวจที่
สพเชียงใหม่ก็แล้วกัน สถานีตำรวจที่เชียงใหม่ ค่ะ
แล้วมีคนปลายสายมารับช่วงต่อบอกผมชื่อเกรียงไกรเป็นตำรวจ
อ่าชื่อเกรียงไกร แล้วสอบถามข้อมูลต่างๆมากมาย
สุดท้ายอ้างว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเช็คข้อมูลให้นะ
แล้วมีเสียงวอเหมือนกับวอไปที่หน่วยนั้น
วิทยุสื่อสารอะ ตรวจสอบเช็คข้อมูลเนี่ย
ว่าของ คุณพีรพลพงษ์ชนะพัสดุผิดกฎหมายแบบนี้แบบนั้น
สักพักนึงเนี่ย บอกกลับมาว่าโอ๊ย นี่ภรรยาของคุณเนี่ย
แอนนาใช่ไหมมีประวัติเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาแล้วฟอกเงินด้วยนะ เอ้า
รู้ชื่อภรรยาเขาอีกนอกจากได้เบอร์โทรของพี่ต้อมมา
รู้ชื่อนามสกุลจริงได้ชื่อภรรยามาได้ยังไง
ทีนี้แต่ว่าภรรยาพี่ต้อมเขาเริ่มเอกใจแล้ว
เขาเริ่มเอกใจแล้วบอกโอ้โหอย่างนี้แก๊งหลอกลวงหรือเปล่าไม่
ไม่คุยแล้วนะจะวางโทรศัพท์แล้วนะจะวางสายแล้วนะ
ไอ้ฝั่งนั้นบอก ห้ามวางนะถ้าวางเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องกฎหมายทันที
แล้วบัญชีทั้งหมดของคุณจะถูกอายัด ขู่นู่นนี่นั่น โห
แต่พี่ต้อมกับภรรยาไม่สนใจฮะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวปรึกษาผู้ใหญ่เองแล้ววางสายเลย
เสร็จแล้วพี่ต้อมก็เลยโทรศัพท์นะไปเช็คที่ตำรวจเลยนะฮะ
โทรไปเช็คที่สพ น่าจะเป็นสพเมืองหรือเปล่าเนี่ยนะที่เชียงใหม่เลยแหละ
ปรากฏว่ามีตำรวจชื่อนี้จริงนะฮะแสดงว่าไอ้พวกนี้มันไปเช็คหมดเลย
ว่าถ้าถ้ามันจะอ้างสถานีตำรวจไหนมีตำรวจชื่อไหนยศอะไรยังไงบ้าง
คือพวกนี้มันมันไปเช็คมาหมดเลยก็เลยไปแจ้งความไว้ที่ก่อน
บอกว่าโอ้โหคุณต้อม เคสแบบนี้มาแจ้งหกเจ็ดเคสแล้ว นะ
ไม่เป็นไรคุณต้อมก็มาแจ้งมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
แต่ของคุณต้อมเนี่ยยังดีนะเจอแบบนี้คือยังยัง
รู้ทันว่าพวกนี้หลอกลวงไม่หลงเชื่อ
มีเคสที่หลงเชื่อก็มีมีเคสที่ถูกหลอกที่แยบยนต์กว่านี้ก็มี
ค่ะ ชนะมีประวัติ เกี่ยวข้องกับ ผู้ค้ายาเสพติด แล้วก็มีประวัติที่อะไรนะ เป็นการฟอกเงิน พอเถอะพอเถอะเริ่มเริ่มรู้แล้วว่ามันมันมันไม่ใช่ละ ก็แอนนาแอนนาก็บอกว่าเดี๋ยวจะ โอ้โฮค่ะ

เชื่อเลยนะคล้อยตามแต่แจ้งเตือน
นี่ฮะไอ้พวกนี้มาเป็นระบบเลยนะ

ต่อสายไปทางตำรวจวิทยุสื่อสารคุยกับหน่วยนั้นหน่วยนี้

วันนี้ได้อีกแล้วชวนให้กู้เงินงงมากเลย
ใครเนี่ยจะมาให้คุณมาสอนกู้เงิน

ว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียด

มันต้องโทรมาที่ให้ผมนี่ผมได้กู้เงิน
นี่ดูสิคะมันรู้ข้อมูลเราเนอะ